คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ อันนี้ก็งงเหมือนกันค่ะ อดีตเพื่อนสนิทกันแท้ๆนะคะ เป็นเพื่อนกันมา อยู่ดีไม่ว่าดีค่ะ มีเพื่อนคนนึงเนี่ยบุกเข้ามาถึงที่บ้านนะคะ แล้วก็ชี้หน้าบอกให้เพื่อนเนี่ยขอโทษเขาเดี๋ยวนี้ ไอ้เพื่อนก็งงว่าทะเลาะอะไรกันมาโกรธอะไรกันมา สุดท้ายผู้ก่อเหตุเนี่ยคว้าอิโต้มาด้วยแล้วฟันเข้าไปที่หัวเลยค่ะ ฟันหัวไอ๋อ โอ้โฮ ม่พอจะฟันซ้ำอีก ดีเขายกมือขึ้นมากันนะคะ ก็เลยฟันเข้าไปที่ข้อมือซ้ายเป็นแผลฉกรรจ์เลย แ ต่ตอนนี้ประเด็นก็คือว่ายังจับตัวเพื่อนสนิทคนก่อเหตุไม่ได้ ค่ะ
แม่ของผู้บาดเจ็บเขาก็เลยมาโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าช่วยตามหาให้หน่อย กลัวว่าจะเป็นลูกหลานผู้มีอิทธิพลหรือเปล่าเดี๋ยวคดีมันจะเงียบหายไป เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นค่ะคนที่ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าทัดไงจะใครล่ะทัดเนี่ยเขาโพสต์ภาพกองเลือดภายในบ้านแล้วก็มีภาพคนเจ็บแล้วก็มีดอิโต้เอืมขียนข้อความบอกว่า มีคนร้ายบุกเข้ามาในบ้านพื้นที่บ้านโคกสง่าพัฒนาเอามีดอิโต้ฟันลูกชายจนเจ็บสาหัสอยากจะขอให้ทางด้านของ
ชาวเน็ตช่วยกันแชร์เรื่องราวนี้หน่อยเพราะว่าจับคนร้ายยังไม่ได้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเย็นวันที่สามตุลาคมค่ะผู้บาดเจ็บก็คือนายวุฒิชัยพรหมชัยหรือว่าโอปออายุยี่สิบปีนะคะ
ปอลกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ค่ะอยู่อยู่คนก่อเหตุอดีตเพื่อนสนิทอะ
เบลขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านค่ะเดินลงจากรถพุ่งมาหาโอปอลเลยนะ
แล้วพูดขึ้นมาบอกว่าขออนุญาตนะคุณผู้ชมมึงขอโทษกูเดี๋ยวนี้ อืม
โอปอลบอกกำลังถูบ้านอยู่ดีก็งงขอโทษเรื่องอะไรอะ
ก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรไปเท่านั้นแหละค่ะนายเบลเนี่ยนะ
ควักมีดอิโต้ที่พกมาด้วยฟันเข้าหัวโอปอลไปหนึ่งครั้ง
หลังจากนั้นพยายามจะฟันซ้ำอีกครั้งแต่ว่าโอปอลเอามือขึ้นมากัน
มีดก็เลยเฉือนเข้าไปที่ข้อมือฝั่งซ้ายจนเป็นแผลชะกันแทน
พอก่อเหตุเสร็จนายเบลก็วิ่งกลับไปที่มอเตอร์ไซค์และขี่หนีออกไปเลย
ส่วนโอปอลเขามีสติมากเลยนะพอโดนฟันไปสองทีแล้วเนี่ย
เดินไปสิหยิบเสื้อในตู้มาพันห้ามเลือดที่ข้อมือก่อน
แล้วก็ร้องให้คนช่วยเพื่อนข้างบ้านได้ยินเสียงมาดู
ก็รีบพาตัวนายโอปอลไปที่บ้านผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล ทีมข่าวเราก็ไปติดต่อดู
พาโอปอลโชคเลือดเลยนะซ้อนท้ายมาหาผู้ใหญ่บ้านที่บ้าน
เพื่อให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยช่วยเหลือพาส่งโรงพยาบาลนะคะ
โอปอลเนี่ยไปทำงานกับญาติที่กรุงเทพไม่ได้กลับบ้านมาเป็นปีแล้วค่ะ

ล่าสุดที่กลับมาเนี่ยเพราะว่าคุณยายไม่สบาย

ก็เลยงงว่าแล้วไปตีกับเบลตอนไหน

เออส่วนเบลเนี่ยปัจจุบันอาศัยอยู่ที่บ้านแฟนสาวต่างอำเภอ
วันเกิดเหตุกลับมาเอาเอกสารที่บ้านพอดี
ก็เลยมาเจอกันโดยบังเอิญ
แต่ก็ไม่รู้อีกว่าไปทะเลาะกันที่ท่าไหน
เพราะว่าน้าบอกว่าก่อนหน้านี้เบลกับโอปอลสนิทกัน
ก็เลยงงว่าไปตีกันเมื่อไหร่
แล้วทำไมถึงขั้นต้องเอามีดมาฟันกันแบบนี้
ส่วนนายชายันทุ่งจันทร์ผู้ใหญ่บ้านที่เป็นลุงของนายเบล

ก็บอกว่าเบลไม่ได้เป็นลูกหลานครอบครัวผู้มีอิทธิพลอะไร
ถ้าผิดจริงก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
จะไม่ช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น พอหมอพอดีเลยไอ้เบลกับกลับมาทำเอกสารนี่เลี้ยงดูบุตรไอ้โบปอก็มาจากกรุงเทพพอดีมาเจอกันไม่รู้ว่า
คือเท่ากับว่าผู้ใหญ่บ้านที่โอปอลมาขอความช่วยเหลือ

ส่วนตำรวจนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างลงพื้นที่ติดตามตัวนายเบลมาดำเนินคดี